เอาเป็นว่าดิฉันจะพาไปเข้าห้องน้ำ

ห้องน้ำที่จะพาไปนี่คือเป็นห้องน้ำที่

การตกแต่งแล้วสวยงาม
เขาว่ากันว่าเป็นห้องน้ำที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ซึ่งเป็นห้องน้ำที่พัฒนาปรับปรุงแล้ว
อยู่ในสถานีตำรวจที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปดูกันนะคะว่าสวยแค่ไหน

ปลาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้

ที่ถูกออกแบบตกแต่งด้วยกระเบื้องเซรามิก
เออคือสวยงามสะอาดตานะคะ
เป็นห้องน้ำที่อยู่ภายในสถานีตำรวจภูทรในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีสามสิบสองแห่งเลยนะคะคือปกติแล้วเราก็อาจจะเห็นห้องน้ำแบบนี้อยู่ในห้าง
อะไรอย่างนั้นไปใช่ไหมคะพอประชาชนไปใช้บริการก็อุ้ย
ตื่นเต้นตกใจแบบประทับใจพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ
ห้องน้ำหรือห้องสุขาภายในสถานีตำรวจทั้งสามสิบสองแห่ง
ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ก็เลยถูกประชาชนที่ไปใช้บริการเขาเรียกร้อง
ปรับปรุงหน่อยเถอะค่ะคุณตำรวจ ใช่ค่ะก็เลยเอาล่ะ ใช่ไหม
กำหนดนโยบายให้ทุกสถานีตำรวจทั้งสามสิบสองสถานี
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปปรับปรุงห้องน้ำให้มีความสะอาด
ได้มาตรฐานถูกสุขาลักษณะค่ะ
เขาปรับปรุงมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
นะคะแล้วก็จะปรับปรุงต่อไปจนถึงกันยายน
แล้วก็ได้เปิดให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนเข้าไปใช้ที่สถานีตำรวจ

หลังปรับปรุงห้องสุขาให้มีความทันสมัยแล้วเนี่ย
ก็จัดโครงการประกวดสุดยอดห้องสุขา

แต่ดิฉันบอกเลยว่าคงไม่มีใครอยากไปเข้าสุขาที่สถานีตำรวจสักเท่าไหร่
เพราะว่าเราคงจะต้องไปแจ้งความหรืออะไรสักอย่าง

ถ้ามันไม่จำเป็นก็คงไม่เข้าโรงพัก

คุณผู้ชมเนี่ยนะมีความจำเป็นต้องไปที่โรงพัก
แล้วมันเกิดต้องเข้าธุระในห้องน้ำ

เพราะว่าไปโรงพักเราก็ไปบำบัดทุกข์อยู่แล้วไง

ก็จะได้ไปปลดทุกข์แบบสบายใจไง ค่ะ

ก็มีการชิงโล่รางวัลสามรางวัลค่ะ

ตกแต่งห้องน้ำให้ดูสบายตาดึงดูด
ประชาชนไปใช้บริการประชาชนเห็นการเปลี่ยนแปลง
แบบนี้ก็ชื่นชมไปตามกันนะคะ

เนื่องจากว่าเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยค่ะ
ที่มีห้องสุขาสุดหรู

ส่งเสริมสร้างแรงจูงใจการมี
เพื่อพัฒนาและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์
แล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนด้วยไงล่ะคะ
แว๊บแบบนี้ผมนึกว่าเป็นห้องน้ำของพวกโรงแรม
ระดับสี่ดาวห้าดาวเลยนะ เห็นไหม
แต่ดิฉันอยากเห็นอะไรรู้ไหม

โล่รางวัลที่จะให้ว่าจะทำออกมาเป็น

จะเป็นโถสุขภัณฑ์ขึ้นมาสีทองอย่างนี้ดีไหม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าชื่นใจแทนคุณตำรวจนะครับ

รวมไปถึงประชาชนแถวนั้นก็จะได้ใช้สุขาที่มันสะอาด